กรมการศาสนาได้ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เตรียมจัดกิจกรรมบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล
เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

นายมนัสธารใจรักษาราชการแทนอธิบดีกรมการศาสนาเปิดเผยว่า
ในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ เป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
คณะสงฆ์โดยมหาเทรสมาคมและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ได้กำหนดจัดกิจกรรมบำเพ็ญกุศล อุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โดยในปีนี้ได้มีการเตรียมจัดอุปสมบทหมู่ถวายเป็นพระราชกุศลทุกจังหวัด
จังหวัดละ แปดสิบเก้า รูป ซึ่งขณะนี้มียอดผู้อุปสมบทแล้วกว่า แปดพัน รูปค่ะ
ก็ในเรื่องของการบวชนะครับในส่วนของสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติแล้วก็ตามมติมหาเถรสมาคมเนี่ยก็ให้ทุกจังหวัดเนี่ยมีการบรรพชาอุปสมบทพระภิกษุนะครับจังหวัดละแปดสิบเก้ารูปนะครับอย่างในกรุงเทพมหานครเนี่ยที่เป็นศูนย์กลางอยู่ก็คือวัดพิชยญาติการามนะครับหรือว่าวัดพิชย
ประเทศนะคะก็จะมีการจัดปฏิบัติธรรมถวายเป็นพระราชกุศลระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด ธันวาคมนี้ ส่วนที่พุทธมณฑลมหาเถรสมาคมจะร่วมกับพศค่ะจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด ธันวาคมนี้เช่นเดียวกันซึ่งในช่วงเช้าของวันที่ ห้า ธันวาคมจะมีพิธีตักบาตรบริเวณหน้าองค์พระประธานหรือหลวงพ่อใหญ่โดยได้อาราธนาพระสงฆ์จำนวนหกร้อยรูปมาร่วมในพิธี